ดั่งดวงหฤทัยอยากแก้ไขมากเลย

บาดแผลไหมเป็นบาดแผลฉกรรจ์มาก

คนที่กรีดเราแล้วเอาน้ำเกลือราดลงไปในที่กรีดเรา

รักหนึ่งเดียวในใจเนี่ยผมเป็นคำถามที่ท้าทายมากเลยนะ

สวัสดีครับพี่กาย ยินัดีต้อนรับสู่สวัสดีคร บ

มณ์ดีเราก็อยากจะคุย บางวันเรา

ครับ อืม บ้านครูน้อย ไปบริจาคของให้

พี่ไม่เฟกอะ พี่ ออก ครับ

ก็ไม่เคยกลัว ครับ อะไรเป็น

สำหรับเราที่อยู่ในใจสี่แผ่นดินไหม ดีที่สุดใน
ทำงานกับ กับละคร ครับ
แนวนี้ ในฝันก็ชอบ
แมทโอปอล์
ราศี เพลิง ชอบรักเดียวเจียนจี

อย่างเงี้ย คือในแต่ละยุคแต่ละ ครับ

มาเนี่ย คนชอบเยอะ เพราะว่าว่าละคร อา

มันเยอะขึ้นเราก็ต้องหาสิ่งที่แปลก

แล้วเขาสนุกไปด้วยอะ

อยู่ในเรื่องเดียวกันน่ะ จะไปมุ่งว่า ครับ

พี่ก็ตอบไม่ถูกเพราะว่าพี่ก็ไม่ได้เจ้าแม่เจ้าพ่อละคร อืม
แต่เราต้องสรรหาอะไรสิ่งที่ให้คนดูแล้วมีความสุข

อันเนี้ย มันเป็นการเดาใจที่ยากมากสำหรับยุคนี้

อะไรมันจะเกิดก็อยู่ที่ความนิยมชมชอบของแต่ละคน

มันอ๋อเหรอมันอย่างนี้เหรอ

ละครสมัยนี้พัฒนาขึ้นทุกสิ่งทุกอย่าง
ไม่ว่าจะเป็นการถ่ายทำการแสดง
ฉาก มุมกล้องแสงสีเสียง ครับ อืมอื
ทุกสิ่งทุกอย่างมันพัฒนาขึ้นตามตาม

เพราะฉะนั้นเราต้องก้าวให้ทันมาตรฐานของเขา

ซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าอะไรคือมาตรฐาน อ๋อ

เรื่องน่าจะทำแล้วเหมือนอย่างนี้แล้วจะดีไหม

ถามพี่ว่าอะไรคือมาตรฐานของละคร

พี่สามารถบอกได้พี่ทำให้ดีที่สุดในเรื่อง

ผมถามตรงไม่ได้รู้สึกว่า

เรื่องมากก่อนคือความเรื่องมากอีกเรื่องหนึ่ง
แต่บทคือบทอีกเรื่องหนึ่ง อ๋อ

เราไม่สามารถจะเปลี่ยนตัวละครได้ อืม

แสดงตัวว่าเขาโพสต์ภาพเขากับแฟนเขา

ถึงบอกโซเชียลมันฆ่าคนได้โดยไม่รู้ตั

ตอนนี้เขากล้ามาเล่นไหมล่ะ อ๋อ

ชีวิตเป็นของเราทำอะไรให้ตัวเรามีความสุข

ถอนตรงถอนตัวเรื่องวิกผมวิกผม

ไม่ได้เอาออกบทประพันธ์ก็เขียนว่าเปลี่ยนตัว
เปลี่ยนตัวละครศัลยกรรมเพราะว่ามันหน้าแหก
ในเรื่องไฟมันไหม้หน้าทั้งคู่

อะแล้วไม่ไม่เขาเล่นภาคภาคหน้าหน้าดีอีกอะ

ทำไมไม่เห็นศัลยกรรมแล้วไปเป็นเขาอีกล่ะ

มันก็เป็นละครปกติที่กลับมาหน้าหน้าเหมือนเดิม

เรื่องมากก่อนคือความเรื่องมากอีกเรื่องหนึ่ง
แต่บทคือบทอีกเรื่องหนึ่ง อ๋อ

เราไม่สามารถจะเปลี่ยนตัวละครได้ อืม

ไฟไหม้แล้วศัลยกรรมแล้วเปลี่ยนหน้า

เปลี่ยนตัวกลางอากาศเพราะน้องเรื่องมาก
ออกข่าววะ ก็เห็นข่าวเขาเล่นกันหมดเลยฮะ ใครพวกสื่อมวลชนเหรอสื่อมวลชนวันนั้นเราก็คุยกันแล้วไม่ใช่
เห็นข่าวกันหมดเลยฮะ
กันกับลิชชี่คนที่ทำให้เกิดเรื่องคือแฟนคลับอ่า
เพราะว่าเขารักลิชชี่รักตัวละคร
ก็มาลุมด่าพี่ว่าอยู่ๆก็เปลี่ยนตัวละคร
ทำไมคุณไม่มาขอบทดิฉันเอาไปอ่านล่ะคะ บอกคนดูที่ว่า บอกแฟนลิชชี่เอาไปอ่านสิคะ นี่คุยคุยกับผมฮะคุยกับผมฮะ
แล้วคุณจะได้รู้ว่าบทเขาเขียนไว้ว่ายังไง อ๋อ
เรื่องเรื่องวิกผมเรื่องมากเพราะว่าทุกคนเป็นเราก็เราก็ไม่ได้ว่าอะไร

หนังกระติก มันก็จะเป็นรอยรัด บนหนังหัว อาๆๆ อา ใช่ คร
พอใส่ทั้งวันทั้งวันมันก็เป็นรอย
พอเป็นรอยน้องก็นึกว่าเป็นแผลกดทับ
พี่ก็เลยเอาหมอมาดู
ไม่ใช่หมอดูนะหมอโรงพยาบาลมา ดู ใช่ครับ
แล้วก็เอาพี่ใหม่รัชดา ช่างผมมือหนึ่งของเมือง ไทยอ่า ใช่ใช่
มาดูให้ว่าวิกที่ใส่ตรงนี้เป็นยังไง

ใหม่บอกว่า พี่ไก่ขาวิกพี่ไก่ใช้เนี่ยของอีจ่ายเนี่ย

เรื่องที่ เป็นแผลกดทับไม่ใช่แผลกดทับ
มันคือ elastic ที่รัดลึกให้แน่น

เหมือนเนื้อเราใส่หนังกระติกเนี่ยรัดลงไปก็เป็นรอย
พอเราเอาหนังกระติกออกไปเนื้อมันก็คือขึ้นเหมือนเดิม
แต่น้องเข้าใจคิดว่าเป็นแผลกดทับ
สมมุติถ้ามีโอกาสนะฮะจะเล่นกับลิชชี่อีกไหม

ซึ่งใน อนาคต ก็ บทเหมาะบทตรงพี่ก็เอามาเล่น เราเสียเงิน เท่ากับทุกคน

แล้วก็ช่วยแหกตาดูด้วย

สำหรับวรายุทธมิลินทจินดากับสมัยปัจจุบันนี้ต่างกันเยอะอ่า

ให้ทุกสิ่งทุกอย่างกับคนที่เรารักได้

ให้ได้ทั้งทุกอย่าง

รักจริงรักแท้แล้วก็รักอยู่คนเดียวรักจนตายอยู่คนหนึ่ง

คุณฉัตรชัยเปล่งพานิชเป็นคนที่รักที่สุดในชีวิต อ๋อ

เขาเป็นคนที่มีบุญคุณกับพี่
สมัยก่อนที่พี่ตั้งจะตั้งบริษัท

เขาก็เซ็นเช็คมาเลย ให้โอ้โฮ

ตั้งบริษัทขึ้นมาละครเรื่องแรกคือเรื่องทะเลเลือด ครับ

แล้วเรื่องนั้นคุณชาชัยก็ไม่เอาค่าตัว อ่า
แล้วบอกว่าพี่ แล้วก็ให้เงินอีกมาทำ

นี่เป็นรักแรกและรักเดียวกี่ปีแล้วฮะ?

เราก็เห็นเฮ้ยผู้ชายคนนี้หล่อเว้ย

โห ทุกคนฮือฮากันหมดเลย
ไม่ว่าใครใครเห็นอู้หล่อหล่อหล่อหล่อหล่อ
ก็เริ่มแบบเฮ้ย น่าสนใจ
ครับ อืม อืมอืมอืมอืมอืมก็เริ่มคุยกันอะไร กัน

ก็เลยสนิทสนมก็รักกันมาตั้งแต่ตอนนั้น
แล้วจนกระทั่งมีข่าวหน้าหนึ่งว่าแต่งงาน

ไม่เสียใจเพราะเขาแต่งงานกับผู้หญิง
ถ้าเขาไปตอบด้วยความจริงใจ

ถ้าแต่งงานกับผู้หญิงกับนกหญิงเนี่ยโอ เค อ่าอ่าอ่า

ไม่งั้นพี่ยังเอาด้วงหญิงมาเล่นละครพี่ไหมตั้งหลายเรื่อง อ่าใช่ ใช่

ความเราอยู่กับเราเป็นของเรา
ไม่ได้อยู่กับเราก็ไม่ใช่ของเรา
วันนี้ก็เป็นรักแรกและหนึ่งเดียวแล้วมันจะตายไปกับเราพี่ไก่ไว้เส
มันจะพี่เลยบอกเลยถึงพี่จะตายพี่ก็ยังรักนกฉัตรชัย

เขาก็รู้ตัวเขารู้เขารู้
จนกระทั่งเดี๋ยวนี้เขาก็ยังเขาก็รักพี่พี่ก็รักเขา อืม
รักด้วยความเป็นน้องเป็น พี่ น้องกันเป็นอะไรกันอย่างนี้ไม่อาๆๆ ครับ

ไลน์คุยกันความรักก็ยังจะยังอยู่กันได้

จนกระทั่งเดี๋ยว